เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ

เขาก็มีแบบเหมือนเครื่องเล่นอะไรแบบนี้
ปรากฏว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
ร่วงตกลงมาจากเครื่องเล่น

เครื่องเล่นอันนี้ที่มันเหวี่ยงแบบนี้ค่ะ
ร่วงตกลงมาอุ้ยนี่ค่ะ
บาดเจ็บห้าราย
แล้วสาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ
พนักงานลืมล็อกแผงเซฟตี้

เหมือนกับคนที่เขาถ่ายมือถืออยู่เขาตกใจนะ
กล้องมันเลยเหวี่ยงหายไปเลย

คุณผู้ชมขออนุญาตลองดูอีกทีนะคะ
หกโมงครึ่งเมื่อตอนเย็นค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้ง

ริมถนนเพชรเกษมหมู่สิบเอ็ดตำบลกระบี่น้อย

ไปมุงดูเครื่องเล่นอันนี้นะคะ

อาการฟกช้ำนะคะรีบนำส่งโรงพยาบาลกระบี่
มาดูรายชื่อคนเจ็บหน่อยค่ะ

นางสาวฉัตรพรอายุ๑๕

นางสาวกริตยาวดีอายุ
เด็กชายบุญยวิทย์อายุสิบสอง
แต่ตอนนี้ปลอดภัยกันหมดแล้วค่ะ
ทางตำรวจสภ.เมืองกระบี่เนี่ยค่ะไปตรวจสอบ
ที่จัดงานเนี่ยนะคะก็ไปเจอเจ้าของเครื่องเล่น
นายชัยยศประพันธ์อายุห้า
เป็นชาวอำเภอเมืองตรังนะคะ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจก็ขอไปตรวจสอบเครื่องเล่นตรงนี้ที่มันเกิดเรื่อง
คือไอ้ตัวเครื่องเล่นนะคะคุณผู้ชมค่ะสภาพดีไม่ได้ชำรุด
คือสาเหตุไม่ใช่อยู่ที่เครื่องเล่นมันชำรุดจนเกิดอุบัติเหตุ
แต่สาเหตุเป็นความบกพร่องของพนักงานเอง
เป็นความบกพร่องของพนักงานควบคุมเครื่องเล่น
ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคือตัวคนเจ็บห้าคนนี้ไปนั่งบนเครื่องเล่นแล้วนะคะ
พนักงานดึงแผงเหล็กสำหรับล็อกตัวลงมาแล้วแต่ไม่ล็อกกรอน

พอช่วงที่เครื่องมันเริ่มเหวี่ยง
เหวี่ยงมาทำให้แผงเหล็กเปิดออก
คนที่อยู่บนเครื่องเล่นก็เลยร่วงตกลงมาทั้งแผง
แผงเหล็กที่เขาจะต้องจับกันอยู่ใช่ไหมนี่นี่เห็นไหม
คือห้าคนนี้ไม่ได้ล็อกค่ะ
ก็ต้องเรียกตัวในชายศเจ้าของเครื่องไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพักนะคะ
นายชายศบอกว่าเพิ่งมาจัดงานที่กระบี่เป็นครั้งแรก
กำหนดในการจัดงานเนี่ยคือ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
รับเป็นความผิดพลาดของพนักงานดูแลเครื่องไม่ใช่เครื่องชำรุด
เครื่องเล่นในงานทุกตัวมีช่างที่ได้มาตรฐานคอยควบคุมตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
แต่เนี่ยพนักงานลืมล็อกจริงมันก็เลยเปิดออกอย่างที่เห็นคลิป
ในส่วนของความรับผิดชอบก็จะเยียวยาดูแลคนเจ็บทั้งหมด
เครื่องเล่นทุกตัวในงานมีการทำประกันเอาไว้หมดแล้ว
ก็จะช่วยเหลืออย่างอื่นด้วยนะคะนอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล
ก็เดี๋ยวจะเรียกพนักงานมาอบรมเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
เรื่องของความปลอดภัยของเครื่องเล่นเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่า
เล่นทุกตัวมีช่างของบริษัทผู้ผลิตมาคอยดูแลให้ตลอดเวลา
แต่เหตุการณ์นี้เกิดจากความบกพร่องของพนักงานล้วน